เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเป็นเรือฟริเกตที่มีความสามารถสูงที่สุดของกองทัพเรือ
ณปัจจุบันแล้วก็เป็นเรือฟริเกตที่มีขีดสมรรถนะเทียบเท่ากับเรือรบของนานาชาตินะครับ
เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนเรือหลวงพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับซึ่งได้ปลดประจำการไปแล้ว
แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยถึง สี่ ปีนะครับกับอีก หก เดือนโดยประมาณ
กำลังพลประจำเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะครับกำลังพลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นายครับ
เป็นเรือฟริเกตที่มีความสามารถสูงที่สุดของกองทัพเรือ
มีความสามารถในเรื่องของการรบทั้ง สาม มิติก็คือการป้องกันภัยอากาศนะครับ
การรบผิวน้ำในการปราบดำน้ำรวมถึงยังมีความสามารถในการโจมตีที่หมายบนฝั่งนะครับ
รวมถึงสามารถที่จะสนับสนุนในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในทะเล
เคล็ดลับสำคัญของเรือลำนี้ก็คือทั้งเริ่มตั้งแต่เรื่องของการตรวจจับเป้านะครับ
ว่าจะเป็นเป้าอากาศเป้าพื้นน้ำหรือว่าเป้าใต้น้ำในระยะไกลนะครับ
นำมาสู่ในเรื่องของการพิสูจน์ทราบนะครับ
มีอุปกรณ์ในการพิสูจน์ทราบที่ทันสมัยนะครับมีความน่าเชื่อถือได้
ตลอดจนมีขีดความสามารถเรื่องการโจมตีที่หมายนะครับ
โจมตีเป้าหมายว่าจะเป็นอากาศยานเรือรบหรือว่าเรือดำน้ำรวมถึงที่หมายชายฝั่ง
ในขีดความสามารถของการบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลเนี่ย
เป็นขีดความสามารถที่เรือลำนี้มีความอ่อนตัว
และสามารถที่จะนำคุณลักษณะทางการรบเนี่ยมาสนับสนุนตรงนั้นได้

สามารถที่จะนำส่งผู้ป่วยจากบนฝั่งมายังเรือ
นะครับคือมีห้องพยาบาลและก็ดัดแปลงโรงเก็บฮอ
เป็นที่พักผู้ประสบภัยชั่วคราวได้
ทหารเรือทุกนายครับที่ปฏิบัติงานบนเรือรบ

ได้มาเป็นกำลังพลทัพเรือซึ่งโอกาสน้อยมากนะครับ
สำหรับผู้บังคับการเรือเองเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างมาก
นะครับรับผิดชอบทั้งยุทโธปกรณ์รับผิดชอบทั้งกำลังพล

และเหนือสิ่งอื่นใดเรือได้รับพระราชทาน

มิสามารถบรรยายได้มากับพวกเราทุกคน
ผมนาวโทกำชัยเจริญพงษ์ชัยครับ
เป็นต้นกลเรือนะครับของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช
ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ในห้องควบคุมเครื่องจักรนะ
นะครับ ห้องนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็น หัวใจหลักของระบบเครื่องจักรทั้งหมดของเรือนะครับ
ก็คือจะควบคุมระบบทั้งหมดนะครับ
ระบบก็คือระบบขับเคลื่อนไปยังที่ต่างๆนะครับ
ระบบไฟฟ้าที่ทำให้เรามีไฟแสงสว่างภายในเรือ
รวมถึงไฟในการใช้กับระบบอาวุธ ระบบสนับสนุนต่างๆทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ระบบเครื่องจักรช่วยผลิตน้ำจืด เครื่องปรับอากาศ
ระบบห้องเย็นที่จะใช้เก็บเสบียงแล้วก็ระบบป้องกันความเสียหาย
ก็คือระบบดับเพลิงระบบป้องกันน้ำท่วมอะไรพวกนี้นะครับ
ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือเราสามารถที่จะสั่งการทุกระบบ
ทุกเครื่องทุกอุปกรณ์ได้ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์
โดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องลงไปที่ห้องเครื่อง
อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุให้เรือลำนี้ใช้คนน้อยกว่าเรือฟริเกตทั่วๆไปครับ

ตำแหน่งนายทหารการอาวุธเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช
เรือลำนี้ใช้รับมือกับภัยคุกคามได้ทั้งสามมิตินะครับ
เริ่มแต่ภัยคุกคามผิวน้ำหรือรบผิวน้ำของฝ่ายข้าศึกนะครับ
ก็เป็นอาวุธปล่อยในวิถีพื้นสู่พื้นแบบฮาพูนนะครับ
ซึ่งมีอำนาจการทำลายล้างและระยะยิงที่ไกลนะครับ
ภัยคุกคามทางอากาศนะครับก็มีอาวุธปล่อยในวิถี
ที่สำหรับใช้ยิงเครื่องบินศัตรูนะครับ
หรืออาวุธปล่อยนำวิถีของศัตรูที่บินเข้าหาเรือครับ
ส่วนภายใต้น้ำนะครับก็มีตอร์ปิโดมา ห้าสิบสี่ นะครับ
เป็นตอร์ปิโดที่ใหม่ล่าสุดนะครับที่ใช้ในภูมิภาคนี้นะครับ
ใช้สำหรับต่อตีเรือดำน้ำแบบดีเซลไฟฟ้า
ครับและที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นอาวุธปล่อยนำวิถีแบบแนวตั้งนะครับ
ใช้สำหรับการป้องกันภัยทางอากาศนะครับ ระยะยิงค่อนข้างไกลนะครับ
ก็เมื่อยิงไปแล้วเนี่ยก็จะสร้างเป้าลวงนะครับปกป้องเรือไว้นะครับ
เป็นการล่ออาวุธปล่อยนำวิถีนะให้เข้ามาที่เป้าลวงนะครับ

ครับ
เดี๋ยวเรามาดูอาวุธทางด้านท้ายเรือของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชกันบ้างนะครับ

ตัวแรกนะครับที่จะแนะนำก็คือตัวอาวุธป้องกันตนเองในระยะประชิดนะครับ
ซึ่งเป็นอาวุธใช้สำหรับการป้องกันตนเอง
ระยะประชิดจากอาวุธปล่อยนำวิถีฝ่ายข้าศึกนะครับที่บินเข้ามา
อัตราเร็วในการยิงเนี่ยมากกว่า สี่พัน นัดต่อนาที
นะครับ ใช้สำหรับในการยิงสร้างม่านหมอกหลอกลูกอาวุธปล่อยนำวิถี
ไม่ว่าจะเป็นลูกอาวุธปล่อยนำวิถีที่นำวิถีด้วย
ที่มีขีดความสามารถในการต่อตีทั้งภัยคุกคามทางน้ำ

ก็คือลำนี้เป็นลำที่มีอาวุธที่มีขีดความสามารถสูงที่สุด

อาวุธแต่ละอย่างที่ใช้เป็นอาวุธที่มีชื่อเสียง
ในวงการทางทหารเรือนะครับ
ทะเลไทยมีพื้นที่เกือบๆมากกว่า สามแสน ตารางกิโลเมตรนะ

มีทรัพยากรที่มีมูลค่ามากมาย
ว่าเป็นทรัพยากรที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
ทั้งในทะเลสถานที่ต่างนะครับ

ที่จะเป็นรั้วของชาติในทะเล
สามารถที่จะ ทำการลาดตระเวนตรวจการคุ้มครอง
นะครับ แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ใครล่ะจะดูแล
ซึ่งที่ผ่านมาในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์ต่างๆ
ที่ มีกำลังของต่างชาติ
หรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่ลักลอบเข้ามา

เพราะฉะนั้นเรือรบเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ